คุณผู้ชมครับมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทำให้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปก่อเหตุลักชิงทองจากร้านทอง
ค่ะที่พิศนุโลก แล้วก็วิ่งหนีไปนะฮะตอนที่เขาไล่ตามจับกันเนี่ย ก็ไปสะดุดล้ม แล้วก็ถูกจับไว้ได้
ค่ะนะฮะผู้หญิงคนนี้พิการนะฮะแขนขวานี่ด้วนนี่ฮะได้ทองไปแล้วนะ
ใช่แล้วก็วิ่งหนีไปสะดุดล้มตรงนี้ คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็ช่วยวิ่งกันตามจับ
นะ จนตำรวจมา ก็ตะครุบตัวไว้ได้ทีแรกก็ไม่ไม่บอกว่าทองอยู่ไหน อืม
ค่ะ อ่าสุดท้ายแล้วพอตำรวจมาเค้นไปเค้นมา เธออมทองไว้ในปาก อืม
พิการนะฮะ แขนขวานี้ด้วน เธอบอกว่าทำไปเพราะจำเป็นต้องการหาเงินไปเลี้ยงลูก ใช่
ค่ะเธอบอกตอนนี้เธอไม่มีสตังค์เลยอะตั้งใจเอาทองไปขายแล้วก็อะ
เริ่มทำหากินหาอาชีพทำอะ คนที่เห็นข่าวเห็นภาพก็

แต่ข้อมูลของคนแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า

ตำรวจคุมตัวไว้ได้นะครับแล้วก็พาไปทำแผน
กล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือกล้องวงจรปิดแถวแถวร้านทองแห่งเนี้ยที่พิศนุโลกนะครับ

หกล้มตรงหัวมุมถนนพอดีหลังจากก่อเหตุ
ไปจี้ชิงไม่ใช่จี้ฮะไปลักขโมยอะวิ่งราวทองเขานะครับ

ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกคุมตัวไว้ได้คนก่อเหตุ
ชื่อนางวิไลลักษณ์อายุสี่สิบสองปี
พิการตรงข้อมือขวาเนี่ยด้วนนะฮะเป็นผู้ก่อเหตุ
ห้างทองที่เกิดเหตุคือห้างทองจงลักษณ์
อยู่ที่ถนนนเรสวนตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
นี่ก็พาไปชี้จุดทำแผนตรงจุดเกิดเหตุนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้สารภาพว่าสาเหตุที่มาชิงสร้อยคอทองคำ
ที่ได้ไปเนี่ยคือน้ำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นเพราะต้องการหาเงินไปเลี้ยงลูก
ก่อนหน้านี้ ทำอาชีพขอทาน เดินทางมาจากพิศนุโลก ด้วยรถไฟฟรี
มาพิสุนโลกเนี่ยรถไฟฟรีมาจากนครสวรรค์ มากับลูกสองคนคนโตอายุสิบห้าคนเล็กอายุสิบสอง
พอมาถึงพิศนุโลกไม่มีเงินก็ทำทีเข้าไปซื้อทอง
จังหวะก็คว้าเลยวิ่งออกจากร้านโดยระหว่างนั้น
แล้วเกิดสะดุดล้ม ก็เลยถูกจับเอาไว้ได้
ลูกไม่ทันกินค่ะ มีลูกสองคนค่ะ มีลูกกี่คน เรามาจากไหน

มายังไง ขึ้นรถไฟฟรีมา
มาลงที่นี่กี่โมง สี่ทุ่มค่ะ แล้วมาก่อเหตุกี่โมง แล้วคิดยังไงตอนแรก สองโมงค่ะ

หนูได้ทองไปสัก
ประกอบอาชีพขายผักค่ะ หนูขอทานเลี้ยงลูกค่ะ แต่ก่อนเราทำอะไร
ตอนแรกคนฟังแบบนี้ก็แอบเห็นใจไง

ใช่ประกอบอาชีพขายของ
คือในมุมหนึ่งความเห็นใจมันก็มีกันได้นั่นแหละ
แต่ว่าในมุมลักษณะแบบนี้มันก็คือผิดกฎหมาย
ถูกต้องมันก็ต้องแก้ปัญหาอย่างอื่นนะเนาะ

วันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณกิติศักดิ์ไปที่ร้านทองที่เกิดเหตุนะครับ

เจ้าของร้านทองที่เกิดเหตุ
ชื่อว่านางจุธาทิพย์วิศวชัยวัฒน์
บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้มาเปิดร้านตามปกติ
ก็มีเธออยู่ที่ร้านคนเดียวนะฮะ

ท่าทางไม่มีพิรุธอะไรเลยนะ
แต่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาก็ระมัดระวังตัวอยู่

แต่เจ้าของร้านบอกว่ามันก็ดูแปลกแปลกอยู่อ่า

หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้
มาขอดูสร้อยคอทองคำ
บอกว่าขอดูสร้อยทองหนึ่งสลึง

ตอนที่หยิบทองมาให้ดูอยู่อยู่
ผู้หญิงคนนี้คว้าไปหนึ่งเส้น

แล้วก็วิ่งหนีออกจากร้านเลย

เอามากางให้ดูแบบนี้

เพราะว่าแขนขวาเนี่ยเธอพิการ

จังหวะดูดูอยู่นะครับ

ก็ใช้แขนขวาช่วยนิดหน่อยคว้าไปเลย

ตรงหัวมุมนะฮะตรงนี้ฮะ

ช่วยกันตามจับต่อฮะเขาวิ่งต่อไปอีกนิดนึง

ได้พยายามตะโกนร้องให้คนช่วย

ขายของร้านตรงข้ามเขาเห็นพอดี

ตอนนั้นเจ้าของร้านก็ตามไปนะครับ

แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่า
ส่งต่อให้กับคนอื่นไปแล้ว

แต่ว่าเจ้าของร้านทอง

ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าคนร้ายคนนี้

ขอเงินชาวบ้านอยู่แถวนี้
แล้วก็เคยก่อเหตุขโมยทรัพย์สิน
ของร้านขายเสื้อผ้าแถวนี้มาแล้ว

เพราะว่าเขาก็อ้างอย่างนี้
เดือดร้อนหาเงินเลี้ยงลูก

คราวนี้เจ้าของร้านเขาเลยบอกเขาไม่เชื่อ

ก็ลูกค้าเดินเข้ามาซื้อทองเจ๊ก็ปกติ

เราก็คิดในแง่ดีไว้ไง

เจ๊ไม่รู้เหรอเขาเดินขอเงินอยู่แถวนี้ประจำ

ร้านขายรองเท้าเนี่ย

เมื่อเช้าก็ยังไปนั่งขอตังค์อยู่ที่ตลาดใต้เลย

พอดีเขาวิ่งออกมา

แค่นั้นแหละค่ะก็เรามาเจอเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลกบอกว่า
วันนี้พนักงานสอบสวนได้นำตัวนางวิลัยลักษณ์ผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลแล้วนะครับ
ทางคดีก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะเพราะถือว่าทำผิดนะครับ
แต่ก็มีคนที่เห็นข่าว เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
โดยเฉพาะจังหวะที่ล้มแล้วรู้ว่าพิการข้อมือขวาด้วนมาก่อเหตุชิงทอง
เพราะหาเงินไปเลี้ยงลูกเนี่ยเขารู้ข่าวเขาติดต่อมาทางตำรวจเยอะเลย

ใช่เขาบอกเขาสงสารเขาจะขอประกันตัวขอช่วยเหลือเรื่องคดีความช่วยเหลือครอบครัว
ตำรวจก็เลยบอกว่า เอางี้ดีกว่า ได้ประสานไปยังพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ของมนุษย์จังหวัดพิศนุโลกแล้ว เพื่อจะตรวจสอบประวัติทางครอบครัวของครอบครัวนี้ก่อน ค่ะ
ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิศนุโลกบอกว่าครอบครัวนี้
พัฒนาสังคมจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเขาเคยช่วยเหลือมาหลายครั้งแล้ว
เขาเขาอยู่นครสวรรค์จริงแล้วมาพิศนุโลกจริง
แต่พัฒนาสังคมจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเคยช่วยเหลือดูแลมาแล้ว
ผู้หญิงคนนี้มีลูกอายุสิบสองกับสิบหกนะมีครอบครัว
แต่หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวอยู่คนเดียว เงินก็เลยไม่พอนะ
อีกทั้ง เคยมีประวัติเป็นผู้ป่วยทางจิตเวทด้วย สำหรับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ได้ไปหาหมอขาดยาแล้วต้องหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวอยู่คนเดียว
ก็คาดว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็อาจจะเครียด
ก็เลยไปตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
มีพลเมืองดีมีญาติญาติแล้วก็มีน้องชายที่รู้ข่าว
มาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับเพื่อขอประกันตัว
ตำรวจแจ้งว่าส่งตัวไปฝากขังที่ศาลพิศนุโลกแล้ว
แล้วช่วงระหว่างการดำเนินคดีได้ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
เพราะช่วงนี้ต้องมีจุดคัดกรอง
ไข้สูงมีอุณหภูมิเนี่ยสามสิบแปดองศาเซลเซียส
ก็เลยต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะ
หลังจากนี้ก็ต้องรอดูเรื่องของข้งของไข้อะไรพวกนี้ด้วย
เรื่องการประกันตัวก็ให้ญาติเนี่ยประกันตัวไปโดยใช้หลักทรัพย์ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ
เรื่องแบบนี้ก็ต้องมองหลายมุมหลายมิติอะเนาะ